นี้ชัดข่าวเที่ยงนะคะได้รวบรวมบรรยากาศของกิจกรรม

เป็นกิจกรรมพิเศษค่ะเนื่องในโอกาสมหามงคล

เสด็จเถลิงถวาลัยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
ซึ่งประสบกรณิกรชาวไทยได้ร่วมกันจัดกิจกรรมทั่วประเทศพร้อมกันค่ะ
ในโอกาสนี้นะครับไทยรัฐทีวีขอเชิญชวนคุณผู้ชม
ร่วมส่งข้อความถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในโอกาสทรงครองราชครบ เจ็ดสิบ ปี
ขึ้นหน้าจอของชัดข่าวเที่ยงตอนนี้เลยครับ
ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาแล้ว
รัฐบาลได้จัดพิธีทำบุญตักบาท

รวมทั้งพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี
มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
ที่บริเวณพระบรมหาราชวัง

ทุกศาสนานะคะได้จัดพิธีสวดถวายพระพรชัยมงคล

ได้จากคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ

รายงานสดเข้ามานะคะจากสนามหลวงค่ะ

สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชนีนาฏค่ะ

ก็มีการจัดเต็นต์รองรับประชาชน
ที่จะมาร่วมพิธีนับพันที่นั่ง

หลังจากที่ประกอบพิธีตักบาทพระสงฆ์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ
รูปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ

พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยภริยาคณะรัฐมนตรี

ร่วมพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์เจ็ดร้อยเจ็ดสิบรูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

และถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้า

เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพันศาเจ็ดรอบ

บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง

เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนตร์
ถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้ว
โดยจัดขึ้นอย่างพร้อมเพลียงกันทุกศาสนา

ด้านมหาเทรสมาคมได้บรรยัติบทพระคาถาพิเศษ
สันเสริญถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในโอกาสนี้ด้วย
และสำหรับประชาชนทั่วไปนั้น
ทางรัฐบาลได้จัดสถานที่ให้บริเวณสนามหลวง
ให้ประชาชนได้มีโอกาสมาร่วมพิธีสำคัญนี้
โดยมีประชาชนจากทั่วทุกสารทิศ
พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลืองทองอร่ามมาร่วมในพิธี
และแสดงออกถึงความจงรักภักดีจนเต็มพื้นที่
อย่างแรกก็คือว่าเป็นการ แสดงถึงความจงรักภักดีต่อ
ต่อพระองค์ท่านที่ที่มีต่อประสงค์นิกรชาวไทย
เราคนไทยคนหนึ่งก็อยากอย่างน้อยก็เป็นคนหนึ่งที่ที่อยู่ภายใต้
บรมโพธิสมภารของพระองค์ท่านก็อยากแสดงความจงรักภักดีให้กับพระองค์ท่านครับ

องค์ท่านสอนให้คนไทยเป็นคนดีเป็นคนที่รักด้วยกันรักคนไทยด้วยกัน
เป็นคนมีน้ำใจแล้วก็อยากให้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านเอาไว้มาก
ผมก็จะสอนลูกทุกครั้งครับทุกวันว่าให้รักในหลวง
หลวงก็เป็นจุดศูนย์รวมของคนไทยทั้งหมดทั้งประเทศ
ถ้ามีพระองค์ท่านก็นั่นครับ
รวมถึงการให้บริการรถประจำทางขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ที่กลับมาให้บริการตามปกติเช่นกันค่ะ
และหลังจากนี้ทางคณะกรรมการจัดงาน
ก็จะจัดโครงการเฉลิมพระเกียรติไปทั่วประเทศนะคะ
เช่นนิทัศกาลสัญจรบัวบาทยาตรา
ละครโทรทัศน์ค่าของแผ่นดิน
ละครเวทีเสียงแห่งความจงรักพักดี
หรือโครงการเยาวชนอาเซียนเรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ส่วนการแสดงพระมหาชนกนั้นจะเปิดให้ประชาชนได้ชมในช่วงเวลา สิบสี่ นาฬิกา
โรงละครแห่งชาติโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายด้วย
สำหรับประชาชนยังสามารถที่จะแสดงความจงรักภักดี
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ ด้วยการสวมใส่เสื้อสีเหลืองตลอดเดือนมิถุนายนค่ะ สุภานี คชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากสนามหลวงค่ะ